คุณผู้ชมมาแชร์กันหน่อยเวลาสั่งของ

แล้วเราไม่อยู่บ้านเราไม่อยู่บ้านเราจะจ่ายเงินยังไง
ผมไม่ชอบเลยวิธีนี้ บางบางบางที่นะผมเห็นแล้วว่า เออ
เก็บเงินปลายทางผมจะเข้าไปถามเลยว่า
โอนได้ไหมเพราะผมไม่อยู่บ้านนี่ไงเรามาเรามาอ่านข่าวเราไม่อยู่บ้าน
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเดือดร้อนกับทั้งตัวพนักงานด้วยนะ

เหตุการณ์นี้ครับเป็นเหมือนกันนะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่บ้านแต่เขามีวิธีบอกโค้ดลับ
กับพนักงานส่งพัสดุอย่างไรไปดูฮะ

นั่นคือจุดซ่อนเงินและจุดส่งพัสดุครับ

อันนั้นตู้ตู้ซักผ้าตู้เสื้อผ้า

คุณสุกัญญาครับเป็นเจ้าของไอเดียและเป็นเจ้าของคลิป

ตามจุดต่างเหมือนพี่เบิร์ตซ่อนเงินในบ้าน
นะฮะ นี่แหละ ซ่อนใคร

ส่วนนี้คือพัสดุที่เธอสั่งมา

ให้วางไว้ตรงนี้นะ แล้วเงินก็ซ่อนไว้ตรงนี้นะ อ่า

แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนคนส่งจะมีโค้ดลับกันไหม
นี่ไงเขาก็จะบอกตลอดว่า

จุดอื่นอาจจะเป็นใต้กระถางต้นไม้ก็ได้

คุณสุกัญญาบอกเองนะเงินไม่เคยหายนะ

พนักงานก็วางเงินทอนไว้ตรงนั้นแหละ

พี่เนี่ยไปทำงานอยู่ในจุดที่ไม่มีสัญญาณ

แต่จริง ถ้ามีสัญญาณก็โอนดีกว่า ค่ะ เออ

พอออกข่าวแล้วนะนะครับพี่